ใครอยากถูกหวยฟังทางนี้

เขามีวิธีการทำเพื่อให้เชื่อว่าเขาจะถูกหวย
ด้วยการที่แก้ผ้าหมดเลย
แล้วก็ขับรถจักรยานยนต์ไปทั่วเมือง
เหมือนเป็นการขอว่าถ้าทำแบบนี้จะถูกหวย

ไปดูไปดูไปดูหนุ่มคนนี้อยู่ชายภูมิคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเขาทำแล้ว อัดดูเถอะถือดูอะ ขึ้น ทะเบียนรถ เลยเร็วๆอ่านทะเนี่ยเห รอ
บียนดู นอนไทยนะครับ สอง กดปิดให้หยังเอาไหม เอาไหม เออ มัน
ขบ่ตัวเลขเลี่ยนบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอา เลื่อนแล้วนะเอาไหมแม่ จอยหน่อย โอ้ เย็นไหมล่ะ ช่วย เปลือยเปล่าร้อนจ้อนมาก
ขี่รถลมโกรกแบบคือไม่ได้แคร์สายตาใครบนโลกนี้เลยคุณผู้ชม
ขนาดคนถ่ายคลิปเขาประกบตีคู่ไปนะ

เหมือนพยายามจะแบบ ทำอะไร เออเออเออคนถ่ายเองรถยนต์รถยนต์เนี่ย รถยนต์ รถยนต์นะ ฮะทีนี้คือพอขับเทียบไปแล้วมองหน้าเขาเขาก็แล้วยังไงก็คือไม่รู้สึกอะไรอะไม่สะทกสะท้านใดๆไม่ได้รู้สึกเขินอายแม้แต่น้อย จนคนถ่ายคลิปกลัวว่าหลานที่เป็นผู้หญิงซึ่ง คือ คนถ่ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม อ๋อรถยนต์รถยนต์
มาด้วยเนี่ยเห็นแล้วจะรู้สึกแบบจะกลัวน่ะก็เลยแบบ รีบรีบ รีบรีบไป คิดแล้วคิดแล้วคือเส้นทางที่หนุ่มคนนี้นะเป็นหนุ่มวัยกลางคน คือ คือที่ทำได้คิดมาแล้วใช่ไหม

ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นถนนในเขตเทศบาลเมืองคือมันเป็นตัวเมือง
ด้วยค่ะถึงแม้มันกลางคืนก็ตามเขาขับจากห้าแยกโนนไฮเข้าไปสู่
ย่านใจกลางเมืองชายภูมิไม่เว้นแต่ผ่านหน้าจวนผู้ว่าด้วย
ไปถึงรอยต่อเขตเทศบาลเมืองนะฮะ
แล้วแน่นอนคุณผู้ชมคลิปนี้เห็นทะเบียนรถของหนุ่มคนนี้ชัดเจน

ตำรวจตามตัวเลยแล้วก็ไม่ยากก็เจอ
ถูกต้องได้มาทั้งรถได้มาทั้งคน

เพราะร่อนจ้อนไงชื่อนายจ้อน
ตั้งใจเลยตำรวจตั้งใจเลย

แล้วก็มีบ้านพักอยู่ในตำบลกุตุ้มอำเภอเมืองชายภูมิ
จ้อนที่ตำรวจตั้งชื่อให้เนี่ยนะ

พอมาปุ๊บก็เลยคิดว่าเอ๊ะตั้งแต่ซื้อหวยมาไม่เคยถูกเลยฮะ
ก็เลยนึกคึกขึ้นมาว่ายกมือท่วมหัวนะบนบานสารเก่า
ว่าขอให้ถูกหวยเสียทีเถอะจะแก้ผ้าแก้เคล็ดให้

ก่อนจะมีความคิดขึ้นมาว่าทำไมต้องรอให้ถูกก่อนล่ะ
แก้ซะก่อนเลย ก็ถวายไปก่อนเลย

น่าจะถวายให้ก่อนแล้วคงถูกแน่งวดนี้
ก็เลยออกจากวงเล่าปุ๊บถอดเสื้อถอดผ้า

เป็นการแก้บนล่วงหน้ายังไม่ถูกนะ

พันแต่นายจ้อนขอขอเถอะครับ
ลูกผมเนี่ยเพิ่งรถชนรถคว่ำมาบาดเจ็บ
คือไม่มีเงินและลูกมีอาการทางสมองด้วย

เหมือนแบบเหมือนคนไม่ปกติอะนะฮะ
ตำรวจก็เลยเห็นใจอ้าวจากพันหนึ่งใช่ไหม

แล้วก็กำชับนะว่าให้แม่ของนายจ้อนพานายจ้อนไปรักษาด้วย

ไม่รู้ว่าเขาไปมีความผิดปกติในร่างกายสมองเขาหรือเปล่า

ก็เดี๋ยวรอดูนะในจ้อนจะถูกหวยไหม

ไปทำตามนะคุณผู้ชมมันไม่ได้นะคะมันผิด

เคยประสบอุบัติเหตุรถไปชนเสาไฟแล้วลูกเนี่ยมีอาการทางสมอง